โลกโซเชียลแชร์คลิปคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่ได้จาก
กล้องหน้ารถนะคะถ่ายภาพเอาไว้ได้หน้าปากซอยรามอินทราสี่
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กันมาพอมาถึงหน้าปากซอยจอดรถจักรยานยนต์
ลงกันมาจากรถแล้วก็ซัดกันนัวเลย

โอ้โห

แล้วก็แบบกวักมือเรียกพวกอะ

ชุดนักเรียนกันอยู่เลยนะ ชุดนักเรียนเลย

โอ้โห หูย
พี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างอะ

เขาบอกที่เขากล้าไปช่วยห้ามเพราะว่าเห็นแล้วว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่น่าจะมีอาวุธอะไร
เขาก็เลยกล้าไปช่วยห้ามคนก็บีบแต่เห็นไหม
คือกล้องหน้ารถคันนี้ที่เขาอยู่พอดีตรงเนี้ย
เขาบอกเลยบอกว่าทำไมชีวิตเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้กลางถนนเนี่ย
มีอาวุธมายิงอะไรกันเนี่ยเขาจะทำยังไง
ทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกว่านี่คือปากซอยรามอินทราสี่สิบนะคะ
ก็ไปถามเรื่องนี้กับพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
นายธีรพันธ์สกุณรัฐ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้
โมงเย็นก็นั่งรอผู้โดยสารอยู่มีวัยรุ่นมาห้าหกคนนะคะ
ก็จอดรถจักรยานยนต์ที่ติดไฟแดงอะนะ
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้วก็ส่งเสียงโวยวายโวยวาย
แล้วก็กรูไปหาเรื่องไปทะเลาะกันกับกลุ่มวัยรุ่น

แล้วก็โต้กันไปโต้กันมาซัดกันนัวค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาพยายามไปห้ามนะคะ
คือคนในวินก็ไปช่วยกันแยกทั้งสองกลุ่มออกจากกัน
ทั้งสองฝ่ายก็หยุดแยกย้าย
พี่วินเขาก็เลยต้องไปนั่งเก็บกลวยจราจรที่ล้มระเนละนาด

ก็เพื่อให้การจราจรแบบเออเคลื่อนตัวไปได้
เขาบอกเขากล้าไปห้ามเพราะว่าดูแล้วว่า

เห็นรถมีอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่ม ขบวนมอไซค์
เขาก็ขี่มาเขามาจอดติดติดไฟแดงอยู่
ไปไม่ได้เพราะเขาใช้ส่งเสียงกัน
เป็นวัยรุ่นอะ การคุยครับผมจับใจความไม่ได้
เขาคุยอะไรกันแต่รู้ว่าเขาคุยกันออกออกเสียงหน่อยหนึ่ง

มาเจอเข้า นั่นแหละ

คิดไหมถ้ากลัวก็ไม่ลงไป

ผมจึงลงไปถ้ามีวุฒิ

เพราะว่ามันเป็น ลูกหลานเนี่ย

ข้างหน้าเป็นยังไงมั่งเราต่อสู้กันต่อไปดีกว่า

เช็คแล้วไม่มีอาวุธถึงลงไปห้ามศึก
แล้วที่เห็นตีกันเนี่ยกลางถนนเนี่ย
ไม่ใช่คู่อริต่างสถาบันนะ
สถาบันเดียวกันนะ มีรุ่นพี่ของนักเรียนในกลุ่มที่ก่อเหตุวิวาท
ปัจจุบันเขาไม่ได้เรียนแล้วไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้แล้ว
แต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยเล่าว่า รุ่นน้องของเขาที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้
มีปัญหาส่วนตัวกับเพื่อนอีกคนนึงที่อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
ก่อนเกิดเรื่องตามคลิปทั้งคู่ทะเลาะกันมารอบหนึ่งแล้วนะที่สถาบัน
เพื่อนก็ช่วยกันเคลียร์ตกลงว่าเอาแยกย้ายกันต่างฝ่ายต่างแยกกัน
พอออกมาจากสถาบันมาเจอกันกลางทาง
โดยเขาอ้างว่านักเรียนของอีกกลุ่มหนึ่งตามมาทำร้ายก่อนนะครับ
แล้วก็เรื่องผู้หญิงนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมมีมีรวมผสมกันด้วยครับ เพราะมันไม่เพราะรุ่นน้องผมก็ไม่ถูกกับไอ้คนนี้ด้วยครับผม ใช่ครับคือตอนแรกอะมีเรื่องอยู่ที่หน้าวิไล พวกพวกผมไปหน้า เราคือกลุ่มข้างหน้า ของเรา
กลวยคว่างใส่ คว่างใส่ในลูก

มี ยางมีอะไรมาเต็มหมวกกันน็อกความ

เรื่องแย่งผู้หญิง นะแล้วก็น้องผู้หญิงนี่แม่นั่งมอไซค์มากับเขาเนี่ยพี่ว่าเลิกคบเลยพวกนี้นะ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือรุ่นพี่ทั้งหลายอะ จบไปแล้วจะจบไม่จบไม่รู้แต่ไม่ได้อยู่ในสถาบันแล้ว เนี่ยยังวนเวียนวนเวียนมาอยู่เนี่ย
ใช่ ล่าสุดเนี่ยค่ะ ทางสนโคคราม บอกว่าติดตามกลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้ได้แล้วนะคะ ทั้งสองฝ่าย
รวมแล้วสิบเจ็ดคนเรียนที่เดียวกันแถวนั้นค่ะแถวรามอินทรานั่นแหละ
แล้วก็อายุน้อยเป็นอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เนี่ย กลุ่มแรกเขามีกัน หก คน กลุ่มที่สอง สิบเอ็ด คน ครับ
สาเหตุก็เรื่องชู้สาว สองฝ่ายมาเจอกันก็เลยทะเลาะกันตำรวจต้องเรียกผู้ปกครองนะคะ
เรียกผู้ปกครองมาคุยมาทำความเข้าใจนะแล้วก็ทำประวัติของกลุ่มกลุ่มนี้เอาไว้
เพื่อติดตามป้องกันไม่ให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาสกันอีกในอนาคตทางโรงเรียนก็ต้องเฝ้าระวัง
ทำทันบนคุมประพฤติยังไม่มีการแจ้งข้อหากับใครนะคะเพราะทั้งหมดยังเป็นเยาวชน
สองฝ่ายสมัครใจวิวาทสองฝ่ายไม่มีอาวุธไม่มีมีดไม่มีปืนอะไรแล้วก็ไม่มี ใครได้รับบาดเจ็บด้วย ครับ
แม่น่าจะแจ้งข้อหาให้มีประวัติติดตัวซะหน่อยนะจะได้เข็ดหลาบ

โหด คุณน่ะโหด หรือว่าเรา อ่านข่าวโหด ๆ กัน บ่อย เออ ค่ะ อื คือเดี๋ยว ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็ออกไป ตีกันอีกไง เดี๋ยวก็ไม่กลัวไงเออตำรวจ ไม่เห็นทำอะไรเลย